ไปที่บุรีรำนะครับมีน้องเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบห้าปี
คือเพิ่งเปลี่ยนจากเด็กชายเป็นนาย ก็มาเสียชีวิตเพราะถูกยิงฮะ
โดนลูกหลงด้วยค่ะโดนลูกหลงขอที่บ้านไปเที่ยวงานกาชาติ
เมื่อคืนวันก่อนเป็นงานกาชาติคืนสุดท้ายที่บุรีรำนะครับทุกผู้ชมครับ
งานกาชาติที่หน้าสนามที่ว่าการอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีลำนะ
แล้วเขาก็มีวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ตีกันเสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ไปเอาปืนมาไล่ยิงคู่อริ
น้องผู้ชายคนนี้ถูกยิงเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งนัด
เสียชีวิตครับชื่อว่านายทรงวุฒิเลิกยามหรือว่าน้องต๊อกอายุเพิ่งสิบห้าปีเท่านั้น
เที่ยวงานกาชาติกับเพื่อนแล้วมีแก๊งวัยรุ่นตีกันปลาระเบิดใส่กันยิงปืนใส่กัน
น้องต๊อกถูกลุกหลงถูกยิงเข้าจนเสียชีวิตโอ้โห ไม่น่าเชื่อ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
การแสดงคืนสุดท้ายเนี่ยเสร็จไปแล้วเขาก็มาเก็บข้าวเก็บของกัน
อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าส่วนแม่ค้าที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
เขาบอกว่าเหตุวัยรุ่นตีกันในงานเนี่ยมันก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมด
รู้อีกทีนึงก็คือเห็นเด็กคนนี้ล้มฟุบอยู่ที่หน้าร้านแล้ว
ถูกยิงเสียชีวิตแล้วส่วนนี้บรรยากาศงานศพของน้องต๊อกนะครับ
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ญาติญาติยังทำใจไม่ได้นะฮะ
มียายนะคุณยายเนี่ยเขามียายสองคนคงจะเป็นศักดิ์คุณยายด้วยคนหนึ่งอะนะฮะ
บอกว่าช่วยกันเลี้ยงน้องต๊อกมาตั้งแต่เล็กนะ
พ่อกับแม่ของต๊อกไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับยายก็ช่วยกันเลี้ยงหลานนะ
ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะหลานเนี่ยแต่หลานชอบไปงานรื่นเริง
งานที่มีเวทีมีเครื่องเสียงใหญ่คงชอบเสียงเพลงชอบเต้นชอบอะไรอย่างนี้
เมื่อคืนวันก่อนเนี่ยยายบอกว่า ต๊อกมาบอกว่าเนี่ยยายที่งานกาชาติเนี่ย
เขาคืนสุดท้ายงานกาชาติคู่เมืองเขามีรถแห่ด้วยนะรถแห่ที่เปิดเพลง
มีดนตรีอะไรพวกนี้นะครับก็ขอไปเที่ยวกับเพื่อน
ยายบอกว่ายังเตือนหลานชายอยู่ว่าเออไปก็ระมัดระวังตัวนะ
เดี๋ยวเขามีตีกันเนี่ยจะไปโดนลูกหลง หลานก็ออกจากบ้านไปตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ตกดึกมีเจ้าหน้าที่โทรมาหายายบอกว่าหลานชายถูกยิง
ยายนี่โอ้โหใจแทบสลาย รีบพากันที่โรงพยาบาล
ไปถึงโรงพยาบาลอ้าวหลานเสียชีวิตแล้ว
แม่นี่ถึงกับปล่อยโฮเลยนะฮะ ที่ต้องมาเสียลูกชายแบบนี้
แม่นไปเที่ยวงานกาชาดหลับไปเบิ้งกองแฮพวกดนตรีกองแฮน่ะ
รถแห่น่ะ นั่นแหละไม่ไงก็ห้ามอยู่
นายเอ้ยจะไปเถอะมันสิถือลูกหลงเขาได้ลูกห้ามไว้มันก็บ่ฟังมันก็บ่ปากก็ไปเลยแม่

แล้วเขาไปเคยไปมีเรื่องกับใครหรือว่า
มันหาโมงครึ่งว่ะ คันว่าหาโมงมันก็เว้นอยู่เด้
ก็ห้ามหลานอยู่หลานก็มักเนาะมักมันเด็กน้อยวัยรุ่น
มันมักเที่ยวมักสนุกของมันน่ะ

เพื่อนของน้องต๊อกเล่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนก็อายุสิบห้าสิบหกวัยไล่กัน
บอกว่าวันเกิดเหตุก็ไปกันห้าคนนะน้องต๊อกกับเพื่อนเนี่ยห้าคนไปเที่ยวงานกาชาติคูเมือง ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ
ก็ไปเข้างานพร้อมกับวัยรุ่นอีกหมู่บ้านหนึ่ง วัยรุ่นหมู่บ้านนี้เขามียี่สิบคน
ก็เดินไปพร้อมกันก็รวมแล้วยี่สิบห้าคนไปถึงที่งานครับก็ไปเต้นกันอยู่ตรงหน้าเวทีนะครับ
แล้วมีวัยรุ่นตีกันหน้าเวทีจนเขาต้องปิดเครื่องเสียงหยุดเวทีชั่วคราว
เพื่อให้มันสงบสงบแยกย้ายกันนะครับ พอสงบแยกย้ายกันแล้ว
ก็เปิดเครื่องเสียงให้เต้นกันตามปกติสนุกสนานกันผ่านไปแค่ยี่สิบนาที
ไอ้วัยรุ่นกลุ่มเดิมที่มีเรื่องกันตอนแรกอะ มันมีสองกลุ่มใช่ไหม
แต่มันมีกลุ่มหนึ่งย้อนกลับมาที่หน้าเวทีค่ะแล้วก็มาหาเรื่องใส่กลุ่มน้องต๊อก
เข้าใจผิด คิดว่าเป็นไอ้กลุ่มเมื่อกี้ที่ตีกันอยู่หน้าเวที
ชกต่อยปลาระเบิดขวดใส่ปลาขวดใส่ปลาเก้าอี้ใส่
แล้วยิงใส่ด้วยมันชุลมุนวุ่นวายไปหมด
ตอนนั้นเพื่อนของน้องต๊อกบอกว่าก็แยกย้ายกันวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง
ระหว่างที่วิ่งหนีกันอยู่เนี่ยเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะ
พอเสียงปืนสงบเหตุการณ์สงบถึงมารู้ว่าอ้าวต๊อกถูกยิง
ต๊อกถูกยิงอยู่แถวเต็นต์บริเวณทางออกงานนะ
ไม่รู้ว่าถูกยิงตอนไหนแต่ต๊อกไปฟุบอยู่แถวเต็นท์ทางออกงานนะ
คาดว่าไอ้แก๊งนี้มันคงเข้าใจผิด
คิดว่ากลุ่มของน้องต๊อกเนี่ย ค่ะเป็นคู่อริที่ตีกันตอนแรก
เป็นกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มนั้น เพราะว่าเขาไปกันห้าคน
แต่ไปเจอเพื่อนต่างหมู่บ้านอีกยี่สิบคน เป็นยี่สิบห้าคน นี่ฮะ เดินตามกันเข้าไปพร้อมกันพอดี
ต๊อปก็มาอยู่อีกทางหนึ่งครับจากนั้นก็มันก็โดนยิง
แล้วก็มันจะล้มแล้วมันก็วิ่งต่อมาล้มตรงแถวรถกระบะ
ตอนแรกที่เขาต่อยกันเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้กลุ่มเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย

ยืนยันว่าเราไม่ได้ไปหาใครหาเรื่องใครหรือเป็นเรื่องกับใครมาก่อนใช่ไหมครับ ไม่เคยมีครับ แมนค่ะทั้งระเบิดทั้งปืน แมนค่ะอยู่ในงานเพราะว่าอยู่เทศบาลเหล็กไฟ มันไล่ออกมาทั้งหมดแล้วค่ะ ยิงปืนแล้วค่ะยังระเบิดแล้วแล่นมาหนีคนลุกขับรถออกมาหนีกะขยะเหลืองๆเต็มเลยจะเลยลบรถลบลบ อ๋ออยู่ในงานพอ เขาตีกันไปในงานนะ เสียงปืนประมาณกี่นัด ปืนอยู่งานแต่ว่าสองนัดแต่ออก

ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ตำรวจเรียก บุคคลต้องสงสัยที่เป็นวัยรุ่นที่ไปในงานวันเกิดเหตุ
ก็มาสอบปากคำก็หลายคนนะฮะ ค่ะ
แต่ว่าแต่ละคนก็ปฏิเสธหมดครับ
บอกว่าเขาไปแต่เขาไม่ได้ก่อเหตุทะเลาะวิวาส
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าก็ต้องไปหากล้องวงจรปิด
หาภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อเอาให้ชัดว่าใครบ้าง ค่ะ

คือถ้าจุดโรงงานไม่มีกล้องวงจรปิด

ทั้งปืนทั้งระเบิดทั้งโอ้โหไม้ทั้งขวดทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย